เสียใจแล้วลุงก็ ไม่อยากจะทำในสิ่งที่ทำไปแต่ว่า ลุงคนอายุมากเป็นคน ไม่รู้ว่าลุงขอรับกรรมแล้วกัน

อืมครับผม จริงห้าสิบเจ็ดแล้ว น่าจะมีสติกว่านี้ ต้องทำแล้วแล้วมันไปสอนลูกได้ยังไงไม่รู้ผมก็ ขอโทษเหมือนกัน อืมครับผม ส่วนสาเหตุนี่ลุง สาเหตุ ผม ขอ
จบของของรับทราบต่อกัน
คนครับ ห่วงแต่ลูก เราต้องสอนลูกไม่ได้ คนอื่นนะ ควบควบนะ
สิ่งที่มันทำไปแล้วมันคืนกลับมาได้ไหม
อะไรแล้วคะที่มันจะกลับมา มันตีค่าไม่ได้สิทธิของคน แล้วถ้าเขาจะขอประกันตัวล่ะคะ
ถ้าให้หนูพูดในความรู้สึกของหนูนะคะตอนนี้หนูกับลูกอยู่บ้าน
อยู่แค่สองคน ขณะณวินาทีนั้น พี่เขายังไม่มีความยับยั้งชั่งใจ
แล้วหนูก็ไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัวของเขาว่าเขามีความรู้สึกโกรธแค้นหนูอยู่ร่วมร่วมด้วยไหม
ถ้าให้หนูบอกหนูก็คือผู้หญิงกับเด็กตัวเล็กๆหนูก็อยากคัดค้านการประกัน
เพราะหนูก็กลัวว่าหนูไม่ปลอดภัย ขนาดที่ผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเขายังคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วญาติเรายังยืนยันคำเดิมว่า
เราไม่ไม่ยินดีที่จะอภัยให้เขาได้อย่างแน่นอน ถ้าบอกสื่อตามตรงก็คงทั้งชีวิตคงยกโทษให้ไม่ได้ หลักฐาน จากการรวบรวมพยานหลักฐานของพนัก
สอบสวนแล้วก็ คลิปที่ปรากฏ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เราได้ขออนุมัติต่อศาลพระนคร อยุธยาออกหมายจับไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
นะผู้ต้องหาก็ได้มามอบตัวเราได้แจ้งข้อหาเพื่อดำเนินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป
ครับ อ๋อมันเป็นคดีน่าสนใจนะครับ ครับและการประกันตัวตรงนี้
ขอเวลารวบรวมพยานฐานนี้ให้เรียบร้อย
พิจารณาอีกทีนะครับถ้ามีข้อหาอื่นเกี่ยวข้องมาก็ว่ากัน